มาต่อที่เรื่องสะเทือนวงการทหารเกณฑ์นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเกณฑ์ทหารอยู่
ครอบครัวก็กังวลว่าจะปลอดภัยหรือไม่
หลังจากมีข่าวค้างเรื่องของทหารเกณฑ์ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของกองพลทหารราบที่สิบห้ามีการสั่งขังคุกนะครับ
หก นายทหารนะครับที่มีการรุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดจนเสียชีวิตนะครับเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน
พร้อมสั่งพักราชการทันทีถ้าเกิดว่าตำรวจนั้นมีการแจ้งข้อเก่าหา
ขณะที่ทางด้านของครอบครัวของพลทหารทรงธรรมก็ตัดสินใจชาปนกิจศพ
เนื่องจากว่าผู้ปกครองของทหารทั้งหกนายได้มีการเข้ามาขอขมาแล้ว
ญาติของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจศพ
พลทหารทรงธรรมตามกำหนดการเดิมครับหลังจากผู้ปกครองของทหารทั้งเจ็ดนาย
ซึ่งเป็นนายทหารชั้นในสิบหกนายและนายทหารชั้นสัญญาบัตรยศร้อยตรีหนึ่งนายครับ
รุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมจนเสียชีวิตเข้ามาขอขมาบิดาและก็มารดาของพลทหารทรงธรรม
ทำให้ทุกอย่างนั้นจบลงได้ด้วยดี
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดคงคาวดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีประชาชนและเพื่อนบ้านที่รู้จักมักคุ้นกับพลทหารทรงธรรม
และเพื่อนทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสอง

โดยพิธีการชาปนกิจเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนไปถึงเวลา สิบห้านาฬิกา
โดยมีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง เป็นประธานในพิธี
สำหรับการเยียวยาครอบครัวของพลทหารทรงธรรมนั้น
ทางผู้ปกครองของทหารทั้งเจ็ดนายได้ทำข้อตกลงจะเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกันครับ
ส่วนกระบวนการในการดำเนินคดีนั้นทางกองพลทหารราบที่ สิบห้า
ได้มีการสั่งขังนายสิบหกนายนะครับจำนวนสี่สิบห้าวัน
นายทหารชั้นสัญญาบัตรที่ตอนนี้ก็ถูกสั่งขังสามสิบวัน
เพื่อรอกระบวนการทางคดีอาญาและการทำสำนวนจากตำรวจ
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและทันทีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งเจ็ดคน
ว่ามีเจตนาและร่วมกันกระทำผิดจะถูกสั่งพักราชการทันที
และหากสารตัดสินว่ามีความผิดจะถูกให้ออกจากราชการทันทีเช่นเดียวกันครับ